จับคุณ จับกูข้อหาอะไร จับกูข้อหา
อาที่มึงตบ ปล่อยเขา

กูไม่ฟ้อง

ไม่ใช่ค่ะคนมาเกิดแขกหัวเขาก่

หน้ากูก่อนไหม ไปเลยค่ะตำรวจ สว่างแล้ว
ดูนะ ไม่ดู
ช่วยด้วยค่ะ
ดูนะ
ทำร้ายร่างกายผม เหรอ
เดี๋ยว แล้วกู
พอพอ ผมไม่อยากทำ คุณไม่อยาก

เดี๋ยวจะเอาคลิปไปลงเฟซ มึงต่อยกูอะกันกูก่อนมึงตบกูก่อนทำไม ให้ผม
โอ๊ย ไม่ใช่นะ

ผมให้ออกตู้ ออกตู้

เออ วาจา ถ้าผู้หญิงก็ แล้วคุณมีสิทธิ์

กูออกเองอะ แค่ไม่พากูก่อนไม่ต้องดูมึงไม่ต้องสนใจ ใช่ค่ะ
เดินออกทำไมคุณตำรวจต้องเอาหัวเขาไปเขกกระจกด้วย คะ กู หลังกูมาทักกันจำไว้ เฮ้ยเอาเอกสาร ครับไม่ต้องแล้วรถผม

เขียนใบสั่ง ได้อะ มี เรื่องนะ มึงเอาเรื่องกู

ปล่อยป่ะ เดี๋ยวผมเรียกกำลัง ผมปล่อยปล่อยได้แต่ ทำไมตำรวจทำไมประชาชนคะ

แจให้ได้ครับ เขียนแล้วผม ไม่ตบแน่